เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของทนายพัฒน์กันบ้าง
โอ้โห ไปพบพนักงานสอบสวนแล้วมีทนายไปด้วย
บอกว่าไม่ได้จัดฉากฉันไม่ได้จัดฉาก
ไม่ได้ยักย้ายนะไอ้อะไรนะหลักฐานอะ
ของแอมอะแล้วคุณผู้ชมครับทนายพัฒน์ยังบอกว่า
เดี๋ยวจะฟ้องกลับให้หมดเลยนะดอมน้ำแข็ง
สื่อมวลชนพิธีกรที่ไปลงข่าวเนี่ยแล้วก็ตำรวจด้วยก็คือบิ๊กโจ๊ก
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนนางสาวธันนิชา
เอกสุวรรณวัฒน์หรือว่าทนายพัฒน์ เป็นทนายความของแอมใช่ไหม
นะครับกลับมาเป็นทนายความของแอมนี่คือยืนข้างพี่ผู้ชาย
ก็คือทนายความส่วนตัวนะครับของทนายพัฒน์อีกที
เข้าพบพนักงานสอบสวนกว่าสองชั่วโมงครึ่ง
และออกมาเปิดเผยว่าประเด็นสอบสวนครั้งนี้
มีเพียงเรื่องของการให้คำแนะนำผู้ต้องหานะครับ
ว่าส่งกระเป๋าซึ่งเป็นทรัพย์สินของนางสาวก้อย
ไปให้นางสาวแก้วซึ่งเป็นความผิดมาตรา
ฐานช่วยการซ่อนเร้นทำลายหลักฐานและช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ
ไม่ให้ได้รับโทษซึ่งเธอให้การปฏิเสธไป
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยใช้ไม่เคยรู้จักกระเป๋าแบรนด์เนม
นะครับเรื่องนี้มาจากการสอบปากคำหนึ่งในผู้ต้องหาในคดี
นะครับที่ซัดทอดมาถึงเธอ
และอาจจะเป็นความพยายามที่จะถอดเธอออกจากการ
เป็นทนายความของแอมก็ได้เพราะเธอน่ะรู้ความลับบางอย่างของลูกความ
ส่วนประเด็นนี้นะครับประเด็นที่ว่าเธอรู้จักกับนางสาวแก้ว
หรือไม่เนี่ยอยู่ในสำนวนแล้วและยืนยันว่านะครับ
คือได้ให้คำแนะนำข้อกฎหมายกับลูกความไปตามหน้าที่
แล้วก็ให้ตรงตามกรอบของกฎหมายแล้วไม่เคยส่งของไปที่บ้านนางสาวแก้ว
รวมถึงไม่รู้ด้วยว่าบ้านของนางสาวแก้วไม่มีไม่กี่แห่ง
ดูปากทนายพัฒน์นะคะดูปากทนายพัฒน์นะคะ
ยืนยันเลยนะคะว่าไม่เคยส่งของอะไรไปที่
ที่บ้านคุณแก้วแล้วคุณแก้วเนี่ยมีบ้านกี่แห่ง ใช่ไหมคะ
แต่เมื่อกี้ก็ยืนยันไปแล้วค่ะแต่ว่าอยู่ในสำนวนนะคะ
แต่บอกได้เลยว่าตอนนี้ว่าไม่เคยส่งรูปปากนะคะไม่เคยส่งค่ะ
เป็นคนไม่ใช้กระเป๋าแบรนด์ด้วยไม่รู้ไม่รู้จักแบรนด์
ไม่รู้จักขนาดไซส์ขนาดหรืออะไรเท่าไหร่เลย
ฟังแต่ที่พวกท่านไปเอามานั่นแหละ
ไม่ใช่แอมพูดนะครับ ข้อกล่าวหานี้แอมไม่ได้เป็นคน แอมไม่ได้เป็นคนบอกนะคะ
เป็นคนอื่นพูดค่ะ อึ้งเหมือนกันเลยเหมือนกัน

ของผู้ต้องหาคน อื่นอีกคนหนึ่ง ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่ง
ไม่อยากให้เป็นทนายในคดีนี้เพราะว่า รู้เป็นความลับของลูกความมันหลายอย่างอยู่
เราทำในสิ่งที่มันถูกต้องอะไรที่คิดชั่วทำชั่วเราไม่ทำ
เราทำแต่สิ่งที่ดีแล้วมันอยู่ในกรอบของกฎหมาย
นี่แหละครับทนายพัฒน์ยืนยัน
ทนายพัฒน์ยืนยันด้วยว่ายังเป็นทนายหลักให้กับแอมเพียงผู้เดียว

ก็ต้องฟังทนายหลักนะจ๊ะตามหลักแล้ว
รวมถึงการกระทำต่างต้องผ่านความยินยอมก่อน
ซึ่งทนายคนดังกล่าวได้ถูกแอมถอดถอนออกไปแล้ว
ขณะนี้แอมเตรียมฟ้องผู้เกี่ยวข้อง
พิธีกรดังสื่อมวลชนรวมทั้งตำรวจด้วย
หนึ่งมิถุนายนสารจะเบิกตัวแอมออกมา
ขึ้นสารคดีฟ้องหมินประมาทนายระพีระพีชำนาญเรือ
แล้วให้รอดูนะทนายพัฒน์บอกรอดูอะไร
รอดูเรื่องข้อกฎหมายการต่อสู้เหรอ?
เปล่าดูแอมจะสวยขนาดไหน
ฮะ เหรอ เออ เอออ้าว
ผลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงกรณีที่ทนายพัฒน์จะฟ้อง
จะฟ้องกลับตามพรบอุ้มหายฐาน
บังคับขู่เข็นให้แอมสารภาพนั้น
ท่านยืนยันว่าการสอบปากคำแอมนั้นนะ
ทุกครั้งเข้าไปในเรือนจำเป็นการร้องขอของผู้ต้องหา
ไม่ได้เป็นการข่มขู่ขู่เข็น
เนื่องจากจนถึงขณะนี้แอมก็ยังไม่ได้รับสารภาพนะครับ
แล้วก็ยังระบุอีกว่ากฎหมายก็เป็นส่วนหนึ่ง
แต่เวรกรรมก็มีอยู่จริงโอ้โหนี่ตำรวจพูดเรื่องเวรกรรมเลย

เพราะบอกท่านบอกว่าท่านไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งด้วย
ท่านทำหน้าที่ตำรวจขณะที่นายระพีชำนาญเรือ
เออเอาเลยสิพี่จะโดนฟ้องอะพี่ระพี
คือคุณระพีเป็นผู้ประสานงานจำได้ใช่ไหมครับ

อ่าไปที่กองปราบช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องที่ทนายพัฒน์จะฟ้องหมินประมาทบอกว่า
มาจากตอนที่เขาได้ไปออกรายการหนึ่งเมื่อ สิบแปด เมษายนนะครับ
ฟ้องในลักษณะกล่าวหาแอมนะครับว่าโกหกตำรวจปั่นหัวตำรวจ
ก็ไม่เป็นไรก็ขึ้นอยู่กับสารพิจารณาว่าผิดหรือเปล่า
และจะมีการไต่สวนกันหนึ่งมิถุนายนนี้ครับ
นี่ที่บอกใช่ไหมว่าเดี๋ยวให้รอดูว่าแอมจะสวยขนาดไหน
แต่เห็นบอกว่าน้ำหนักแอมลดไปหลายกิโลมากเลยนะ
ตอนที่อยู่ข้างในเรือนจำ ส่วนใหญ่คนคนเข้าไปอยู่เรือนจำก็เป็นธรรมดา
ส่วนใหญ่ก็น้ำหนักจะลดลงค่ะ